คุณผู้ชมไปดูความรักแบบฉบับรักเราไม่เก่าเลยของพี่พีชทองเจือกับพี่เจงภรรยาคนสวยกันหน่อยดีกว่านะ
รุ่นนี้เขาจะรักกันแบบไหนคุณผู้ชมไปชมกันในช่วง

มันเติมความหวานให้แก่กันแล้วรักนั้นจะยืนยาว
ไม่ใช่แค่พูดคำคมอารมณ์บาดใจที่ไหนนะสาว
เนี่ยครอบครัวตัวอย่างฝุดกับสามีแห่งชาติ
พ่วงตำแหน่งคุณพ่อลูกสามเมียหนึ่ง
อย่างพี่พีชทองเจือนี่ไง
ไปไหนไปกันรักลูกรักเมีย
ขนาดมาเชียร์ลูกชายแข่งรถยังหวานหยดกันเบอร์เนี้ย
ก็แบกพี่เจงขึ้นหลังไปเลยสิคะคุณค่ะ
คลั่งรักก่อนใครมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะจ๊ะนั้น
ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างน่ารักทั้งบ้านเลย
เฮ้ยใจฟู